พังงามีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
คนรับจ้างส่งอาหารให้ช้างอะค่ะถูกช้างทำร้ายจนตาย
คือถูกช้างไล่เตะแล้วก็เหยียบจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ซึ่งเขาคาดการณ์เบื้องต้นว่าช้างเนี่ยอาจจะหวงถิ่นแล้วก็ไม่คุ้นกลิ่นค่ะ
ตำรวจภูทรทุ่งคาโงกอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
ก็ลงพื้นที่เกิดเหตุตรวจสอบเหตุการณ์ในสวนปาล์มน้ำมันนะคะที่ตำบลสองแพรกช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นจุดพักช้างหลังเลิกทำงานค่ะ
นายถาวรแสวงกิจวัยห้าสิบเก้าปีคนรับจ้างส่งอาหารเลี้ยงช้างเนี่ย
ก็เสียชีวิตอยู่ในสภาพศพศีรษะผิดรูป
มีเลือดออกจากปากแล้วก็จมูกไหลท่วมทั่วทั้งใบหน้านะคะ
นายอนุรัติลูกชายของผู้ตายบอกว่า
ช้างที่ทำร้ายพ่อเนี่ยชื่อว่าพังมาอายุสี่สิบปีแล้ว
เป็นช้างทัวร์ท่องเที่ยวของชาวบ้านในพื้นที่
ตอนนี้ถูกย้ายไปล่ามไว้ในป่าริมคลองห่างจากชุมชนแล้วค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวเขากับพ่อเนี่ยเอาสับปะรด

เพื่อจะไปส่งในพื้นที่ตำบลสองแพรก
โดยพ่อเป็นคนนำไปส่งในจุดพักช้างที่เกิดเหตุ
ส่วนตัวเขาไปส่งอีกจุดใกล้กัน
ระหว่างนั้นค่ะมีชาวบ้านเห็นโซ่ที่ล่ามขาช้างพังมา
มันหลุดอยู่ก็ตะโกนเตือนนายถาวรบอกว่า
อย่าเข้าไปใกล้ช้างนะรอควานช้างมาก่อนค่อยเอาอาหารไป
แต่มันเป็นจังหวะที่นายถาวรกำลังขนสับปะรดลงจากรถ

จังหวะนั้นเองอะค่ะที่พังมาเนี่ยนะ
พุ่งเข้ามาแล้วก็เตะนายถาวรจนกระเด็นเลย
จากนั้นคือตามเตะซ้ำจนกระเด็นไปไกลกว่า สามสิบ เมตรค่ะ
ที่ชาวบ้านจะรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ
อุ้มร่างนายถาวรขึ้นท้ายรถกระบะส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าไม่ทันการแล้วนะคะนายถาวรเสียชีวิตแล้วค่ะ

ช่วงที่นายถาวรเอาอาหารไปให้ช้างเนี่ย
น่าจะเป็นจังหวะที่ช้างหวงถิ่นอาศัย
แล้วก็ประกอบกับไม่คุ้นกลิ่นด้วย

ปรีเข้าทำร้ายนายถาวรจนเสียชีวิตค่ะ